คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นาทีไล่ล่าระทึกของตำรวจทางหลวงในพื้นที่อยุธยากันบ้าง
คือเขาเห็นพิรุษของรถกระบะคันหนึ่ง
พอโบกให้จอดให้ตรวจค้นหน่อยปรากฏว่ารถคันนี้ไม่ยอมจอดไม่ยอมหยุดให้ตรวจค้น
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องไล่สกัดจับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะเห็นอะไรแว๊บในรถไหม
นั่งกันมาแบบเต็มแคปเลยอะ

อันนี้คือแรงงานนะคะที่เขาสามารถสกัดจับรถกระบะคันนี้เอาไว้ได้
เป็นภาพนาทีตำรวจทางหลวงอายุทยา
จากกล้องหน้ารถของตำรวจนะคะ

วังน้อยอยุธยาคือตำรวจบอกว่าไปเจอกลุ่มรถกระบะคันนี้มีพิรุษ
พิรุธก็คือเหมือนขับตามกันมาด้วยความเร็วว่าสัก สี่ถึงห้า คันได้
เจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าเอ๊ะเหมือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตรวจสอบหน่อยไหม
ก็เลยพยายามเปิดสัญญาณไฟให้หยุดเพื่อตรวจหน่อยแต่กระบะทั้งหมดเร่งเครื่องหนี
แล้วหนีไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรค่ะ พอได้จังหวะตำรวจก็แบบโอ้โห
เอาเห็นท่าไม่ดีสิงั้นก็ลองไล่สกัดจับหน่อยละกันนะคะ
ปรากฏว่าสุดท้ายก็สามารถที่จะสกัดรถกระบะเหล่านี้เอาไว้ได้
ตรวจค้นเบื้องต้นพบนายตังชัยนะคะซึ่งเป็นชาวจังหวัดตากเขาเป็นคนขับรถคันนี้
ภายในรถเนี่ยเพียบเลยค่ะเป็นแรงงานชาวเมียนมานะคะ
อัดแน่นกันแบบสิบคนเป็นชายแปดคนหญิงสองคน
เบียดกันมาแบบนี้แล้วทั้งหมดคือไม่มีหนังสือเดินทาง อ่า
ผิดกฎหมายนะ แบบนี้ผิดกฎหมาย ถูกต้อง แน่นอน ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย
ตำรวจสอบปากคำนายตังชัยคนขับรถต่อเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกเพื่อน
ว่าจ้างให้ไปรับแรงงานในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยสิบคนนี้แหละ
นะคะโดยได้รับค่าจ้างเที่ยวละ สองหมื่น บาท
ขณะที่แรงงานที่ถูกจับกุมทั้งหมดเนี่ยก็ยอมรับนะ
ว่ามีการลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางแบบทางธรรมชาติ
พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วทั้งหมดเนี่ย
ก็ขึ้นรถกระบะมาเพื่อที่จะมาหางานทำในประเทศไทยนี่แหละ
แล้วก็มีการจ่ายเงินค่านายหน้าเพื่อที่จะเป็นการติดต่อหางานให้
ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท อันนี้เป็นค่านายหน้านะคะ
ตำรวจก็โอ้โหพอจับกลุ่มตัวได้แบบนี้ก็ส่งทั้งหมดนะคะ
ทั้งตัวแรงงานเองคนขับกระบะเองให้พนักงานสอบสวน
สภ.วังน้อยเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป

ก็ต้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใช่ครับ